มาติดตามเรื่องของการอำนวยความสะดวก

ร่วมพิธีพระบรมราชาพิเศษพระราชพิธีพระบรมราชาพิเศษนะครับ

ได้จัดเตรียมความพร้อมให้แก่ประชาชนแล้วนะครับ
เพื่อเข้าร่วมพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
ก็เริ่มมีประชาชนจากทั่วทุกภาคส่วนเดินทางมาพักค้างแรมกันแล้วนะครับ
ที่เดินทางมาด้วยรถโดยสารเพียงลำพัง โดยคุณยายนั้นบอกว่ารู้สึกดีใจและก็ตื่นเต้น
ที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีสำคัญและก็อยากเชิญชวนชาวไทยทุกคน
ให้มาร่วมงานนะครับรวมถึงมาพักค้างแรมที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นแห่งนี้
เพราะที่พักสบายแถมยังเดินทางได้สะดวกอีกด้วยนะครับ
โดยนางบุญกว้างยอดเจริญอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีชาวตำบลปะหลานอำเภอ
พยักษภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามและก็ยังเป็นประชาชนจิตอาสาในพื้นที่
เดินทางจากบ้านเกิดตัวคนเดียวนะครับแล้วก็กระเป๋ามาสองใบนะคุณยาย
เอามาด้วยด้วยจิตใจอันแน่วแน่ว่าจะมาเป็นส่วนหนึ่ง
ในพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ โดยคุณยายบุญกว้างเล่าให้ฟังนะครับ
เดินทางมาตัวคนเดียวด้วยรถโดยสาร
ตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายนที่ผ่านมา แล้วก็มาลงที่สถานีขนส่งหมอชิด
จากนั้นนะครับก็ต่อรถมายังสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง
หลังจากดูข่าวจากโทรทัศน์ว่าที่นี่นั้นเปิดให้ประชาชนเข้ามาพักค้างแรมได้
ซึ่งวินาทีแรกที่มาถึงนะครับก็พบว่าทางสถานที่นั้น
โอ้โหมีความสะดวกสบายนะฮะกว้างขวางเจ้าหน้าที่ให้บริการอย่างมีระบบ
มีอาหารให้รับประทานมีถุงนอนให้นอนมีห้องน้ำสะอาดให้ใช้
ผู้คนที่มาอยู่รวมกันจากทั่วทุกภาคทุกคนนั้นยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
แล้วก็ยังเชิญชวนชาวไทยทุกคนให้มาร่วมแสดงความจงรักภักดี
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์
เพราะนี่คือเหตุการณ์สำคัญที่จะอยู่ในหัวใจของคนไทยตลอดไปนะครับ เพราะว่าความมุ่งมั่นในครอบครัวของป้าเนี่ย จะเคารพรักสถาบัน
แต่อยู่ในห้องพักนี่เย็นมาก
แล้วก็พวกที่มาแล้วก็มีแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสมานะคะ
ที่ใครยังไม่มาก็ตัดสินใจมาเลยค่ะเชิญทุกคนมา
ที่ภายในสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงนะครับ
ซึ่งเป็นสถานที่พักค้างแรมให้แก่ประชาชนนั้น
ทางเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการจัดเตรียมอาคารกีฬาเวท๑และอาคารกีฬาเวท๒
ภายในศูนย์เพื่อรองรับประชาชนที่จะเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศได้ถึง หนึ่งพัน คนนะครับ
โดยด้านในอาคารได้มีการแบ่งออกเป็นโซน
ก็คือแยกโซนของผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง
เพื่อการดูแลและการอำนวยความสะดวกที่เหมาะสมนะครับ
แล้วก็ได้จัดเตรียมห้องอาบน้ำห้องสุขารวมถึงถุงนอนและอาหารพระราชทาน
สำหรับประชาชนผู้ที่จะมาพักค้างแรมด้วย
โดยเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่วันนี้
ขออภัยฮะตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วนะครับถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคม
จบพระราชพิธีบรมราชาพิเศษนะครับ
ด้านของผู้มนวยการศูนยวชนกรุงเทพมหานครนะครับ
ก็คือพอกรณิตบัวจันทร์
บอกว่าสถานที่นั้นถูกเตรียมไว้พร้อมแล้ว
ซึ่งล่าสุดวันที่ ห้า และวันที่ หก พฤษภาคม
มีประชาชนนั้นจองเพื่อการพักค้างแรมเต็มนะครับ

แต่ว่าอาคารเวทหนึ่งยังรองรับประชาชนได้อยู่

เพราะทางเจ้าหน้าที่ได้จัดกิจกรรมร้องคาราโอเกะ
ไว้ให้พี่น้องประชาชนได้ผ่อนคลายอีกด้วยนะครับ

สำหรับผู้ที่จะเข้ามาพักค้างแล้ว

ก็ อาคารกีฬาเวทสองเนี่ยคาดว่าน่าจะเต็มที่ห้าร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ทุกช่วงเย็นประมาณสักสิบห้านาฬิกานะครับ
เราก็จะมี ลาน เรียกว่าเขาเรียกว่าศูนย์สร้างสุขทุกวัยนะครับ
เป็นลานกิจกรรมที่จะให้แต่ละท่านไปผ่อนคลายด้วยคาราโอเกะนะ
มีดนตรีให้ขับร้องนะครับ
และถ้าใครที่เคยออกกำลังกายประจำ
เรามีลานลู่เดินวิ่งต่างๆรอบศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่น
ฉะนั้นก็สามารถที่จะมาออกกำลังกายได้
สำหรับผู้ที่สนใจจะมาพักค้างที่สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงแห่งนี้นะครับ
นำบัตรประจำตัวประชาชนมายื่นแสดงความจำนง
แล้วก็ลงทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่หากจะมาพักค้างเป็นหมู่คณะ

โดยมีกฎระเบียบว่าจะต้องคืนที่พักวันต่อวัน
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าทำความสะอาด
แล้วก็เพื่อความเป็นระเบียบด้วยนะครับ